มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เล่าไปเมื่อวานนี้ค่ะ
เหตุการณ์ที่นักเรียนยกพวกตีกัน
เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แค่ช่างกลอาชีวะ
เด็กนักเรียนมัธยมมสองมสามก็ตีกันแล้วนะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ของตำรวจสพคูคศจังหวัดปทุมธานีนะคะ
เป็นนักเรียนมัธยมอายุแค่สิบสี่ไง

โอ้โหทั้งถีบรถล้มเอามีดฟันแขนฟันหัว

เนี่ยค่ะตำรวจตามรวบตัวกลุ่มเด็กที่ก่อเหตุได้แล้วค่ะ
ทั้งหกคนนะคะตำรวจสพคูคศนะคะ
ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็มีชาวบ้าน
มีคนที่ขี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้าง

เขาก็ช่วยกันประถมพยาบาลเด็กที่บาดเจ็บ
อายุแค่สิบสี่อยู่มสามอะ
โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดปฐุมธานี

กลางหัวถูกฟันด้วยยาวสักห้าเซนติเมตรลึกหนึ่งเซนติเมตร

เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันส่งโรงพยาบาลแพทย์รังสิต

เป็นภาพกราฟิกจะได้นึกภาพออกว่า
นักเรียนมัธยมเนี่ยเขาตีกันขนาดไหนยังไงครับ
น้องคนเจ็บเขานั่งซ้อนสามรถจักรยานยนต์กันมาแบบนี้ค่ะ

มีรถจักรยานยนต์ของคู่อริ
มาสามคันหกคนตามมานี่

ประกบด้านข้างแล้วก็ถีบรถให้ล้มลง
เพื่อนที่ซ้อนสามร่วมกันมาวิ่งหนีไปได้สองคน
เหลือน้องคนเจ็บลุกขึ้นไม่ไหว
รถล้มแล้วเจ็บแล้วไงลุกไม่ไหวทีนี้โดนเลย

จนได้รับบาดเจ็บนะคะนั่งเลือดอาบอยู่อะ
จากเหตุการณ์นี้เราตามความคืบหน้าให้
เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตนักข่าวของเรา
ไปที่บ้านของเด็กชายวัย๑๔

ไปโรงพยาบาลเรียบร้อยรักษาตัวแล้ว
ตอนนี้กลับมาอยู่บ้านแล้วคนก็ไปเยี่ยมเพื่อนก็ไปเยี่ยมอะค่ะ
น้องคนเจ็บบอกแบบนี้
บอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด

ทำไมฮะ เขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะเมื่อเดือนก่อน

เดือนที่แล้วตัวน้องกับเพื่อนไปเห็นภาพนี้
คือนักเรียนอีกโรงเรียนนึง

เขาบอกว่ามันหยามกันนี่
มันหยามกันมากมันท้าทายกันนี่

ไปหาเสื้อของโรงเรียนกลุ่มคั่วหรี่อะ อ่า
เหยียบแล้วถ่ายภาพ
ส่งไปให้รุ่นพี่ของกลุ่มคู่อริดู
แต่ภาพนี้น้องเขาบอกเขาลบทิ้งไปแล้ว
นั่นไงเนี่ยคือจุดเริ่มต้นไง มันก็

กับอีกภาพหนึ่งที่น้องเขาบอกลบแล้ว
เอาเสื้อของอีกสถาบันหนึ่งมาเหยียบอะ

นั่นไงอันนี้คือจุดเริ่มต้นคุณภาคภูมิ

กลุ่มคู่อริโทรศัพท์มา

น้องคนเจ็บก็เลยบอกว่าตั้งใจไปเคลียร์แบบแมน
ตั้งใจไปคุยไม่เอาอาวุธอะไรไปเลย
แต่อีกฝ่ายกลับขี่รถจักรยานยนต์มาประกบถีบรถล้ม
แล้วก็เอามีดมาฟันหัวน้องเขาเลย
น้องเขาบอกว่าจำหน้าได้แม่นเลยใครมาทำร้ายเขาบ้าง
ฝั่งโรงเรียนเขาครับนัดทักมาในเฟสเพื่อนผม
ทักมาแบบเออรออยู่อะไรอย่างเงี้ยแบบเออมามายังอะไรอย่างนี้ครับ
ก็คุยกันแล้วผมก็ไป
ไปเคลียร์หมายถึงว่าไปพูดคุย
ใช่ครับไปคุยกันแบบเรื่องลิฟต์แบนเรื่องอะไรอย่างนี้แหละครับ

แต่ถ้าคุยไม่ได้ก็เขาฝั่งเขาก็จะแบบท้าผมหนึ่งหนึ่งครับ
ท้าเดี่ยวกันต่อยกันหนึ่งหนึ่งอะไรอย่างนี้
เขาก็มาบอกว่าอะไร บอกว่าแบบคล้ายแบบอะไรเล่นไม่ซื่อคิดอะไรไม่ซื่อเนี่ยครับ

เขาบอกว่าเพื่อนเขาโดนฟัน
แต่พวกผมไม่ได้เป็นคนฟันครับ
แล้วทีนี้พอเขาคุยเสร็จแล้วเขาก็แบบทำเหมือนแบบโมโหอะไรสักอย่าง
เขาก็ลงมาลงมาแล้วเหมือนตอนแรกเขาจะฟันฟันฟันมาหาผม
แต่เพื่อนอีกคนนึงเขาเอามือมากันผมไว้ก่อนรอบแรก
แล้วทีนี้เพื่อนผมก็วิ่งหนีไปแล้วผมก็โดนโดนฟันที่แขนก่อน
แล้วก็โดนฟันที่หัวที่ผมล้มไปแล้วก็ฟันก่อน
ฟันเสร็จผมก็เหมือนพยายามจะลุกครับเขาก็ต่อยผมอีกที
ต่อยเข้าตรงไหน ตรงนี้

ใช่ครับเขากำลังง้างจะฟันอีกรอบครับแต่มีวินมาแบบตะโกนห้ามอะไร
ทีนี้ค่ะมีเพื่อนของน้องที่ถูกทำร้าย
เขาก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุจริงแล้วตอนที่เขาอยู่ม๒
นักเรียนคู่อริเคยไล่ฟันพวกเขามาแล้วด้วยนะม.
สองนะ เหรอฮะ โอ้โห แล้ว
ครั้งนั้นรอดตายกันมาได้แล้วก็เนี่ยพออยู่มสามก็โดนอีก

เยอะเลยครับ พอเขาเห็นเราแล้วเขาทำยังไง

แล้วเขาขับมาตีคู่เขาถามมองทำไมมองทำไม
ผมก็บอกเปล่าครับผมก็บอกขอโทษขอโทษ
เขาบอกขอโทษอะไรเขาจะเขาก็ง้างฟันผมครับ
แล้วผมก็เอาไหล่หลบครับมันทำเกินไปอะไรอย่างนี้ครับ
ก็มันเล่นไม่ซื่อนัดกันมาเจอแบบตรงเขาใช้อาวุธ
ถ้าเขาประกันตัวออกมาได้เขาก็น่าจะมาเอาเอาอีกครับ
แม่ นี่ผมอยู่มสองมสามผมยังวิ่งเตะบอลพลาสติกอยู่แถวบ้านนะ
จริงมันเด็กมากนะมสองมสามเนี่ย
ยังให้แม่เกาหลังก่อนนอนอยู่เลย ไอ้พวกนี้มันไล่ตีกันแล้ว
ใช่ไง สมัยมันเปลี่ยนยุคสมัยมันเปลี่ยน
เอาความกล้าไปทำเรื่องที่เป็นประโยชน์มากกว่านี้ดีไหมน้อง
ของเด็กชายที่ถูกทำร้ายบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าบาดแผลที่แขนของหลานเนี่ยมีดมันบาดลึกไปถึงเส้นเอ็นเลยนะ
โชคดีมากที่รอดชีวิตมาได้
แล้วก็ต้องขอบคุณชาวบ้านที่ไปช่วยกันตอนเกิดเหตุ
ยืนยันว่าที่ผ่านมาหลานชายไม่เคยไปก่อเรื่อง
ไม่คิดมาก่อนว่านักเรียนคู่กรณีที่รุ่นราวคราวเดียวกันกับหลานชาย
ถึงขั้นพกอาวุธติดตัวมาทำร้ายกันขนาดนี้
ลุงเขาโทรไปแจ้งเขาว่าให้รีบกลับบ้านนะวันนี้กำลังจะทำกับข้าว
เพราะหนูตั้งใจจะทำกับข้าวรอเขาอยู่แล้ววันนั้น
ก็ให้ลุงเขาโทรไปตามเขาก็บอกว่าเดี๋ยวกลับไปตอนนี้ดูบอลก่อน
แต่ไม่นานประมาณสามสิบนาทีให้ได้ทำไมถึงมีวินมอไซค์โทรมา
ที่เราไม่รู้จักเบอร์เข้ามาแล้วบอกว่าน้องโดนฟันหัว
มันเป็นไปได้ไหมอะไรนี่มันเกิดอะไรขึ้นประมาณนี้ค่ะ
อันนี้คือตกใจก็ต้องเข้มงวดกับเด็กของเราด้วยคนของเราด้วย
แล้วก็กลัวเหมือนกันกลัวอีกฝั่งตรงข้ามเหมือนกับเขา
จะมาเอาคืนไหมอะไรแบบนี้ก็กลัวค่ะ ห่วงความปลอดภัยของหลานด้วยค่ะ
เราก็แนะนำเขาว่าต่อไปนี้คืออย่าไปยุ่งกับเรื่องแบบนี้เลย
เลี่ยงได้ก็เลี่ยงเลิกเรียนให้รีบกลับบ้านก็บอกได้แค่นี้ค่ะ
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่นะครับ
ไปเจอร่องรอยที่เด็กชายอายุสิบสี่ถูกผลักล้มลงไป
ซึ่งชุดสืบสวนได้ลงไปงมหาของกลางในคลองใกล้จุดเกิดเหตุด้วย
หลังจากพยานชี้ว่าคนก่อเหตุโยนมีดทิ้งลงไปในคลอง

เราไปถามความคิดเห็นจากคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
ระแวกแถวนั้นจนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
หลายคนสังเกตเห็นว่าเหมือนจะขี่รถจักรยานยนต์
หยอกล้อเล่นกันมานะเด็กสองกลุ่มเนี่ย
ก่อนจะเป็นเสียงด่าทอกัน
จนทุกคนเพิ่งมารู้ว่ามันไม่ใช่หยอกล้อแล้วมันผิดสังเกตแล้ว
เหมือนเขาเล่นกันมาแต่คราวนี้นี่หันไปเรียกรถ
มันก็ได้ยินเสียงนางเพลิงก็เลยมอง
นึกว่ารถชนกันเห็นแต่เขายุ่งเขายุ่งมาอยู่ในป่าย่านี่ก็เลยร้อง
บอกให้หยุดให้หยุดมันก็ยิ่งฟันใหญ่อะ
บอกให้น้องมาหาบอกมาหาป้ามาหาป้า
มันก็ตะเกียกตะกายออกมาคิดว่าเขาจะไม่ลุกด้วยซ้ำ
ฝั่งนู้นเขาก็เลยเดินข้ามมาแต่น้องมานี่ก็ได้แต่แค่เช็ดให้
เด็กสองกลุ่มนี้จะมีเรื่องกันเนี่ยเราได้ยินเสียงอะไร
น่าจะด่ากันก่อนครับมึงเถียงเหรอประมาณนี้อ่า
มึงแน่จริงมึงจอดดิแต่น้องก็ไม่จอดนะ
แต่น่าจะเอาเท้ายันรถในที่สุดก็ล้ม
พอล้มแล้วก็ไอ้เด็กคนที่โดนฟันมันก็ตั้งหลักไม่ได้เนอะ
มันก็โดนฟันมีมีสองคนมีสองคนอีกคนนึงถือมีดตะขอยาวประมาณนี้
อีกคนนึงจะมาซ้ำเป็นมีดปลายแหลมประมาณนี้
มีมีเล็กอันนึงนี่แหละที่ว่าจะใช้แต่ไม่ได้ใช้ไงพี่
แต่มีดตัวนั้นไม่รู้แล้วก็เขาเก็บแล้วก็ขับรถไปเลย
ทีนี้ค่ะตำรวจสภ.คูคตนะคะก็บอกว่าเรื่องนี้
ตามกลุ่มนักเรียนที่ก่อเหตุได้แล้วหกคน
เบื้องต้น กลุ่มที่ก่อเหตุก็บอกว่าก็มีปัญหาทะเลาะกันมาก่อนอยู่แล้ว
ส่วนอาวุธเนี่ยก็ยอมรับว่าเตรียมมาเพื่อก่อเหตุ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกาย
ร่วมการพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ยังเป็นเด็กอยู่เลยค่ะก็ส่งไปสารเยาวชนและครอบครัวจังหวัดปฐุมธานี
แต่สารจะให้ประกันหรือเปล่ายังไม่รู้เดี๋ยวรอดูก่อน
คืออาจารย์ทั้งสองโรงเรียนต้องรีบระงับเหตุนะฮะ

เพราะว่ายังมัธยมกันอยู่นะครับที่ทำแบบนี้
เอาข่าวนี้ก็ได้เนี่ยที่คุณเขมสอนอ่านวันนี้เนี่ยเอาไปเปิดให้เด็กดู
จะได้รู้ว่าข้อหามันหนักนะใช่
ติดคุกเนี่ยออกมาเนี่ยโอ้โหหมดอนาคต